ยังไม่หมดเรื่องของกระแสตุ๊กตาลูกเทพนะคะ
เพราะว่ามีคลิปวิดีโอออกมาเผยแพร่
เป็นการจัดงานศพให้กับตุ๊กตาลูกเทพ

มีคนไปร้องห่มร้องไห้ที่งานศพ
คนก็เลยโอ้โหจัดงานศพให้ตุ๊กตาลูกเทพเลยเหรอ
แต่จริงแล้วเป็นการโปรโมทภาพยนตร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคนที่ไปนั่งร้องห่มร้องไห้ก็เป็นนักแสดงทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปวิดีโองานศพตุ๊กตาลูกเทพ

โอ้โหคุณรัชพรฮือฮาในสื่อสังคมออนไล

มันจริง หรือมัน อะไรโปรโมทอะไรหรือเปล่าจริงหรือเปล่า

ซับน้ำตาร้องไห้ปลอบประโลมกันเศร้าเสียใจ
และป้ายชื่อผู้ตายเป็นชื่อตุ๊กตาลูกเทพนะเขามีชื่อด้วย

โอ้โหชาวเน็ตวิจารณ์กันมากว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอ
ถึงขั้นต้องจัดงานศพให้กับตุ๊กตาลูกเทพ

แต่คนที่มางานศพหน้าคุ้นนะ

เหมือนดาราทำไมน่าคุ้นจังเลย

ว่าต้นฉบับของคลิปที่โพสต์อยู่นี้
อยู่ในอินสตาแกรมของพจน์อานนท์
อ่า มีเขาโครงแล้วล่ะ
ของพจน์อานนท์ผู้ที่อยู่ในคลิปเป็นนักแสดงค่ะ
กี้ศรีธัญญาและตั๊กสิริพร

ว่านี่เป็นการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่

ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
เขาก็เร็วเสมอนะลูกเทพมาไม่ทันไร

ต้องออกให้ทันต้องรีบออกให้ทันกระแสที่ยังมีอยู่